มัธยมอยากจะเท่อยากจะมีเหล็กอยู่ในปากอยากดัดฟัน

ก็ไปสั่งเหล็กดัดฟันแฟชั่นจากออนไลน์
แล้วมีขบวนการที่ขายสิ่งเหล่านี้ส่งทางออนไลน์
บางคนปากเน่าก็มีบางคนฟันบิดเบี้ยวไปจากการที่ปกติ
มันก็ดีอยู่แล้วแต่ไปใส่มันก็บิดเบี้ยวมันก็เน่า
ก็มีสุดท้ายตำรวจเขาตามไปจับกลุ่มได้ทั้งขบวนการ
แล้วก็มีหนุ่มที่ทำงานอยู่ในบริษัทขนส่งร่วมขบวนการด้วย
ลักษณะมันมีสองแบบก็คือลักษณะที่ใช้ติดฟันแต่ละอัน
เด็กฟันเหล็กอะ ใช้กาวตาช้างนะคะ ติดเข้าไปเลย
ติกนึกสภาพแล้วฟันเราล่ะหน้าฟันเราล่ะและอีกแบบหนึ่งนะคะ

ถูกต้องถูกต้องแต่อันนี้คือเป็นแฟชั่นนะครับนะฮะ
อุปกรณ์จัดฟันทั้งหลายเหล่านี้นะฮะนะพร้อมด้วยซองปรายศนีย์เนี่ย
ขนาดต่างเป็นของกลางที่ตำรวจภูทรบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีเขาจับกลุ่มยึดเอาไปได้พร้อมกับผู้ต้องหาหนึ่งคน
คือนายกัมพลศรีช่วยชนอายุสามสิบเจ็ดปี
นายกัมพลเนี่ยเป็นพนักงานของปรายศนีย์สาขาบ้านโป่ง
ครับนะตำรวจก็บอกว่าก่อนหน้านี้ตรวจสอบพบว่ามีการจำหน่ายอุป
กรการจัดฟันแฟชั่นผ่านโซเชียลมีเดีย
ใช้ชื่อว่าแม่ค้ามรีเทนเนอร์ไร้เหงือก
แต่บางครั้งก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหนีการจับกลุ่มเนอะเขาก็เปลี่ยนชื่อไป
มีนางติ๊กเกรดกุดีอายุสามสิบเอ็ดปี
ผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนีอยู่เป็นคนจัดส่งของให้กับลูกค้า
ผ่านทางปรายศนีย์สาขาบ้านโป่งมาตลอดนะฮะหลายปีแล้ว
พอก็ตามสืบสวนกันไปสืบสวนกันมาจนทราบว่านายกัมพลเนี่ย
ซึ่งเป็นพนักงานปรายศนีย์ร่วมขบวนการอยู่ในแก๊งนี้ด้วย
ก็เลยไปซุ่มสังเกตการณ์จนแน่ชัดจนมั่นใจว่าเขาเนี่ยทำงานกับขบวนการนี้
ก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มได้เมื่อวานพร้อมแจ้งข้อเก่าหา
ร่วมกันกับพวกที่หลบหนีกระทำความผิดฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
เรื่องห้ามขายสินค้าอุปกรณ์จัดฟันแฟชั่นนะซึ่งผู้ต้องหาก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปน้องเยาวชนนะอย่าไปสั่งแบบนี้มา
ถ้าอยากจัดฟันก็ไปหาคุณหมอให้มันถูกต้องซะ ใช่เอาแบบมีมาตรฐานนะคะ